โอ้แม่สาวน้อย วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านหนองผักบุ้ง
กับโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม โดยกลุ่มปตทที่ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยี
และองค์ความรู้ร่วมมือกับเกษตรกรในท้องถิ่น
เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้
โดยตั้งเป้า สี่สิบห้า พื้นที่ทั่วประเทศ
พูดมาขนาดนี้ก็ปลุกความเป็นนักผจญภัยในตัวแม่สาวน้อยซาร่าขึ้นมา
เมื่อต้องให้มาเรียนรู้ทักษะและใช้ชีวิตหนึ่งวัน
ที่สมาร์ทฟาร์มน้องผักบุ้งซาร่าเองก็ไม่รอช้าที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้
ไวไวไว สวัสดีค่ะ ซาร่าก็มาอยู่ที่ Smart Farm หนองผักบุ้งนะคะ
Smart Farming ก็คือการนำเทคโนโลยีการเกษตรมาช่วยในการวิเคราะห์วางแผนการเพาะปลูก
รวมถึงควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความชื้น หรือแม้แต่กระทั่งแสงแดดนะคะ
เพื่อให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชนั่นเองค่ะ
ขออนุญาตออกจากตรงนี้ไปก่อนนะคะ

ต้องการที่จะนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรม
มาช่วยชุมชนและก็ชาวบ้าน

ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ก่อนหน้านี้พื้นที่นี้เวลาหน้าฝน
น้ำจะหลากในพื้นที่ทำให้ดินในพื้นที่เนี่ยไม่อุดมสมบูรณ์
ก็เลยเป็นที่มาว่าตั้งแปลงปลูกยก แปลงปลูกขึ้น มานะ ยกระดับ ขึ้นนะ คะ
ใช้โซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานให้กับปั๊มน้ำ
เพื่อที่จะเลี้ยง พืชผักต่างๆในพื้นที่

นำโดรนมาติดตั้งเพื่อที่จะปลูกพวกผักสลัด
แล้วผักสลัดที่เราปลูกก็คือเรามุ่งไปทางปลอดสารพิษ
ครั้งแรกๆเนี่ยเราอาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่แปลง
แปลงทางแถบด้านนู้น แปลงเป็นแปลงที่เราขยายผลออกมาแล้ว ค่ะ
จากเดิมอาจจะมีแค่๑๐ปัจจุบัติเราทำถึง๓๐แปลงแล้ว
เรามีผู้ใหญ่บ้านที่เข้มแข็งมาก
มีหัวคิดมีไอเดียร่วมการพัฒนาพื้นที่
ชุมชนนี้ได้จดวิสาหกิจชุมชนแล้ว
เป็นวิสาหกิจชุมชนสมาร์ทฟาร์มหนองผักบุ้งค่ะ
ว้าว นะครับ
แก้วปิงไก่
เอามาอะไรล่ะซาร่าลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หนูมาระรานไก่แถวนี้นะครับ
ผู้ใหญ่เต้เนี่ยเป็นคนที่มีความรอบรู้มาก ใช่

เป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนไฟฟ้าที่จะมาใช้อยู่ในฟาร์มนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของเราค่ะ
แสดงว่าไม่มีการใช้ไฟฟ้าเลยใช่ไหมคะที่นี่ ใช่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เดินนำเลยฮะ นะครับเดินตามผู้ใหญ่แถวนี้หมาเยอะฮะ ครับ
มันจะเป็นระบบที่เราจะเลี้ยงปลา แล้วก็จะใช้น้ำขี้ปลาเนาะก็จะสูบ เข้าไป เลี้ยงผักอยู่ในราง ค่ะ สูบขึ้น มา
พอผักในรางมันจะกลั่นกรองเป็นประโยชน์แล้วก็จะไหลเวียนกลับมาลงถังอีกทีหนึ่งจากถังนี้ก็จะสูบน้ำหมุนเวียนค่ะ
ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
นอกเหนือจากที่เขาได้ทำไร่ทำนาทำสวน

ก็ได้มีปตทเข้ามา สนับสนุนอืม
ปตทสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณเข้ามา
จ้างนักศึกษาที่จบใหม่อยู่ในชุมชน
เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยในการทำงานตรงจุดนี้
ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะสำหรับผู้ใหญ่ด้วย
ที่ได้เห็นสังคมแล้วก็ชุมชนได้เติบโตขึ้น
พัฒนาในทางที่ดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยครับ ครับ

พี่คือหมอดินใช่ไหมคะ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นอะไรมาก่อนคะถึงต้องมารักษา ใช่ครับครับ
ดินที่ตำบลหนองน้ำใสเนี่ยเป็นดินทรายค่อนข้างจัดครับขาดอินทรีย์วัตถุ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปลูกพืชปลูกอะไรก็จะไม่ค่อยได้ดีได้งามพอสมควร
เราจำเป็นก็ต้องทำปุ๋ยหมัก แล้วอย่างนี้มันมีอะไรบ้างคะ
ที่เป็นวัตถุดิบ จริงๆมันไม่มีอะไรตายตัวครับ
หาได้ในท้องถิ่นจะ ดีที่สุดครับ อย่างบ้าน เราก็ง่ายๆก็คือมี ค่ะ อา
กากขี้เห็ดจากโรงเห็ดแกลบนี้ก็หาได้ตามโรงสีชุมชน
ขุยมะพร้าวส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตะกอนของโรงงานทำแป้งมันครับ
ผมขอให้คุณซาร่าช่วยผมนิดนึงได้ไหมครับ ให้ช่วยนิดนึงนะ
ครับช่วยเอาขี้วัวเทลงไปในนี้ เลยขี้วัว อะไรอะ
เอาขี้วัวลงไปแล้วอะไร ขี้ขี้
ก็ผสมให้เข้าทุกอย่างลองดูครับ ไม่นะฮะ พี่ไฟไม่ได้ตดแน่นะ
ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ พอเราเอาส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ

ให้ปุ๋ยหมักเรามีความชื้นครับ ครับ ราดให้ด้วยนะ คะ
ราดไปหมดเลยครับ อือ อือพี่ฉี่วัวปะเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ นี่พร้อมครับอันนี้คือ จับได้ใช่ไหมคะ
อันนี้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยเป็นปุ๋ยเอาไปผสมกับดิน
ได้ ครับใช่ ใช่ครับ แล้วค่อยไปเพาะได้เลย
เฮ้ย หอม เหมือนดิน หอมเหมือนดินมันหอมเหมือนดินเลย มันหอมเหมือนดินเลยครับ
คือการทำเกษตรของที่นี่นะครับเราเน้นเกษตรอินทรีย์เป็นหลักหรือออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับการปลูกพืชมันแน่นอนธาตุอาหารต้องครบ
อืม ซึ่งซึ่งธาตุอาหารในในปุ๋ยหมักที่เราทำเนี่ย
มันมีธาตุอาหารครบทั้งหมดทั้ง สิบหก ธาตุให้พืชจะเติบโตเติบโตได้ดีครับผม ค่ะ
ต้องยอมรับนิดนึงครับว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันทำยากมากครับ ค่ะ
ใช้แรงงานแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงาน ใช้การเอาใจใส่เข้าไปครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะหนูมองว่าลงทุนสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยและมันดีต่อสุขภาพเราด้วย
ใช่ครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ใหม่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ซึ่งส่วนนี้โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มโดยกลุ่มปตท.
เขาก็จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วยพัฒนาสินค้าและบริการของชุมชน
ทั้งเรื่องการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูล
คัดเลือกสินค้ามาพัฒนาเพื่อการวางแผนธุรกิจ

และก็ยังช่วยเสริมสร้างช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อยกระดับและสร้างโอกาสให้กับธุรกิจชุมชนอย่างยั่งยืนนั่นเอง
กลุ่มปตท เขามุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาสินค้า
จำนวนถึง สองร้อยห้าสิบ ประเภทสินค้าจากทั่วประเทศเลยนะคะ
อย่างสินค้าก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็น
ผ้าบาติกน้ำเต้าหู้จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชาวไทยพวน จังหวัดลพบุรี

แต่ก็ได้มีการนำผลผลิตล็อตแรกเนี่ยไปขายที่ตลาดชุมชน

และตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอผลผลิตล็อตใหม่กันแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดผลผลิตมากพอ

อนุญาตเอาผักไปคิดเมนูแล้วก็ไปขายที่ตลาดก่อน
เอาละค่ะมาถึงเวลาที่จะมารังสรรค์เมนูนะคะ
ในการเพิ่มมูลค่าของผักกาดหอมของเราในวันนี้
โดยที่จ้าจะมาทำผักโรลนั่นเองค่ะ

ตลาดลูกน้ำไปเลยได้ผักครบแล้ว

ยังยัง กินนะก็อยากกินนะคะ สลัดโหลด

ผักไม่มีสารพิษเลยค่ะแม่ค่ะ

ขอบคุณครับ

สี่สิบค่ะ

แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถนะคะ

จากหน่วยงานที่มีศักยภาพอย่างกลุ่มปตทนะคะ
ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมา

และก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณหมอดินด้วยนะคะ พี่ฝ่ายของเรารวมถึงทุกท่านด้วยนะคะ
โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.
มุ่งมั่นที่จะนำรอยยิ้มคืนกลับมาให้กับเกษตรกรและชุมชน
เพราะเชื่อว่าถ้าเกษตรกรยิ้มได้ ชุมชนยิ้มได้
เศรษฐกิจไทยก็ยิ้มได้เช่นเดียวกัน